ตามต่อหน่อยนะฮะเรื่องราวของสาวอุดรช้ำรักม่ายขันหมาก
ค่ะ โอ้ยเดือดมาก เมื่อวานนี้ชุลมุนวุ่นวาย

เหตุการณ์เมื่อวานนี้เนี่ยคือฝั่งของผู้หญิงที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวก่อน
บอกว่าเธอถูกเทงานแต่ง ไปรู้จักคบหากับชายหนุ่มคนนึง
ไปอยู่บ้านเขาแล้วด้วย ลาออกจากงานด้วย เขาบอกเดี๋ยวจะแต่งจะมั่นจะหมาย ใช่ ใช่
แต่วันที่เจอกันล่าสุดก่อนเนี่ยบอกวางหมื่นหนึ่งก่อนก็ได้ สุดท้ายให้แค่สองพัน ค่ะ
ทางพี่อยากได้ตามที่ลงบันทึกไว้ห้าหมื่น
มึงมาเปิดแอร์นอนในเฮี้ยนกูนี่เหรอ มึงผิดวะ บ่ มึงยังมาเมียบเต็งหัวใจกูครับปะนั่นแหม มึงเข้ามาเนี่ยมึงหนีแล้วมึงไล่ลูกกูหนีมึงมานอนในห้องแอร์เฉยอยู่เนี่ยมึงได้รับอนุญาตอยู่บ่ ลูกกูกูก็บ่เห็นเนี่ย เดี๋ยวนี้มันบ่ทันมา
นี่นี่ลุง สุทิน นะฮะ นี่คุยกับ ฝั่ง ว่าที่ลูกสะใภ้ อ่าวันที่มาเคลียร์กันเรื่อง เงิน ที่บอก จะไปขอห้าหมื่นเนี่ยยังไงลงไว้คือห้าหมื่นห้าหมื่น พ่อวางไหนห้าหมื่น ทางที่อยาก ได้ตามที่ลงบันทึก ไว้ ห้าหมื่น
ลุงสุทินบอกอะไรห้าโมงห้าหมื่น เธอเข้ามาอยู่ในบ้านฉัน ใครอนุญาต มาอยู่จนลูกหนีไปแล้วเนี่ย
ลูกหนีไปยังมาเปิดแอร์นอนในบ้านอีกเดี๋ยวจะคิดค่าไฟให้
แบบโวยหนักมากอะ เออจะมาเรียกห้าหมื่น นี่มีจังหวะนึงนี่
คุณพี่ผู้หญิงเนี่ยที่อยู่ที่เดินมาหาลุงสุทินน่ะ หันก้นให้เลยนะ
ที่เคลียร์กันวันนั้นยังเคลียร์กันไม่ลงตัวนะฮะยังไม่จบนะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะทุกผู้ชมครับ

ท่านทราบข่าวเมื่อวานนี้เนี่ยนะหญิงสาวนะที่เป็นว่าที่ลูกสะใภ้ของลุงสุทิน
ที่เธอชื่อมดนะ เมื่อวานชื่อนิ้งใช่ไหมวันนี้เขาบอกเขาชื่อมดแล้วนะ

เมื่อวานนามสมมุติใช่ไหมวันนี้เขาเปิดหน้าเปิดตาแล้วนะ
มดเนี่ยบอกว่าเธอถูกเทงานมั่นงานแต่ง แล้วสามีก็หนีหายไปติดต่อไม่ได้
สามีชื่อหนุ่มนะลูกชายลุงสุธิน เมื่อวานชื่อโหน่งนะ
นามสมมุติวันนี้หนุ่มแล้วนะ อ่านี่นะฮะ เธอบอกอยากให้ทางฝั่งของบ้านสามีเนี่ย
ต้องรับผิดชอบนะ ถ้าไม่แต่งแล้วเนี่ยก็ขอสักครึ่งหนึ่ง
ของค่าสินสอดที่ตกลงกันไว้ก็ยังดี ตกลงกันว่าห้าหมื่นนะ
เพราะฉะนั้นขอสองหมื่นห้า เพราะเธอเนี่ยต้องลาออกจากงานประจำมา
ตอนที่หนุ่มเนี่ยเขาชวนให้มาอยู่ด้วยกัน แล้วบอกจะตกจะแต่งนี่นะฮะ
สุดท้ายเนี่ยไม่แต่ง แล้วหนีหายไปไหนก็ไม่รู้
พอมาคุยที่บ้านลุงสุธินนี่เห็นไหมฮะ นี่ลุงสุทินทุบโต๊ะของขึ้นครับโมโห
มึงจะมาเอาอะไรห้าหมื่น นี่ญาติเยิดมาช่วยกันคุยช่วยกันเคลียร์ ค่าหยังน้องลาค่าหยัง อ่านี่ฮะ
ถึงขั้นถามกลับไปเลยว่าใครอนุญาตให้มาอยู่บ้านด้วยซ้ำ
นี่นี่ เปิดก้นเปิดก้นเลยอะแบบถกเสื้อขึ้น แทนคำด่า โอ้โห
มันไม่รู้จะทำยังไงหรือไงนี่ ไม่รู้จะระบายออกตรงไหน

จะบอกว่าฉันจะหันหลังให้เธอแล้วนะโอ้โหทุกผู้ชมครับ
ส่วนตัวของหนุ่มเนี่ยที่เขาไม่ได้อยู่ที่บ้านความจริงเมื่อวานเราได้คุยด้วยนะฮะ
เขาบอกเขาไม่ได้สัญญานะว่าจะไปตกไปแต่งอะไรนะ
ความจริงรู้จักกันไม่กี่วัน รู้จักกันวันแรกในวงเล่า
ก็เลยชวนมาที่บ้าน ก็อยู่ด้วยกันที่บ้านเนี่ย
ตื่นขึ้นมาทางฝั่งมดเขาก็โอ้โหทำกับข้าวกับปลาให้กิน
ดูลงดูแลอะไรกันอย่างดี อยู่ไปไม่กี่วันบอกไม่ได้แล้วนะ
ทางบ้านเรารู้แล้วต้องไปคุยกันให้เรียบร้อย
พอไปถึงบ้านนั้นเอ้ามัดมือชกจะให้แต่ง
เขาบอกเขาจะแต่งได้ยังไง แต่ทางฝั่งมดบอก
เอ้า ก็สัญญาว่าจะแต่งแล้วเป็นคนบอกเองจะให้เท่านั้นเท่านี้
เดี๋ยวดูวันนี้ต่อหน่อยนะครับว่าเขาจะเคลียร์กันยังไงนะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะเมื่อวานนี้ที่ทางฝั่งมดไปคุยกับลุงสุธินเนี่ยนี่
ก่อนจะขึ้นมอเตอร์ไซค์กลับไปเนี่ย บอกถ้าไม่แต่งแล้วเนี่ยตกลงไว้ห้าหมื่น
มาสองหมื่นห้าก็ได้ครึ่งหนึ่งลุงสุธินยังไงก็ไม่ยอม
ยังไงก็ไม่ให้บาทเดียวก็ไม่ให้
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ แล้วได้คุยกับลุงสุทิน ความจริงวันนี้เขามาเจอกันที่รายการพี่หนุ่มกัญชัยนะฮะ
คุณจ๋าแจ่มสีก็เลยตามไปคุยด้วยหน่อยลุงสุธินพ่อของหนุ่มนะฮะ
ลุงสุธินบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย เข้ามาอยู่ที่บ้าน
บ้านอยู่ที่อุดรธานีนะฮะเข้ามาที่บ้านเมื่อปลายเดือนกันยายน
ที่เข้ามาอยู่ที่บ้านเนี่ยสืบเนื่องจากวันนั้นเพื่อนลูกชายเนี่ยเขามีดื่มเหล้ากัน
ก็ไปเจอกันในวงเล่านะลูกชายก็ชวนมาบ้านเขาก็มาอยู่กินหลับนอนกับลูกชายอยู่ที่บ้าน
พ่อบอกลุงสุธินนะนะบอกก็เห็นลูกชอบพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไร
พาหญิงมาบ้านก็พาไปก็พามา ก็มาอยู่ก็ช่วยทำงานบ้านเป็นอย่างดี
มาอยู่ได้หลายวัน อยู่ดีวันหนึ่ง มดเดินมาบอกบอกหนูกลับบ้านไม่ได้แล้วนะ
พ่อกับแม่หนูเนี่ยจะฆ่าเอานะเนี่ย รู้มาอยู่รู้มาอยู่บ้านหนุ่มอะรู้มาอยู่บ้านผู้ชายเขาเนี่ย อืม
หนูกลับบ้านหนูกลับไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นพ่อกับแม่ของหนุ่มเนี่ยต้องไปบ้านหนูนะ
ต้องไปบ้านหนูหน่อยพาหนูไปส่งบ้านหน่อย ลุงสุธินบอกเอาก็ไปกันก็ไปถึงบ้านของมด
พอไปถึงเจอญาติฝั่งของฝ่ายหญิงนะฮะญาติของมดบอกนี่ฝั่งเขาเนี่ยเสียหาย
ก็ลูกสาวบ้านเขาไปอยู่บ้านของหนุ่ม ไปอยู่บ้านของของลุงสุธินลูกสาวเขาเสียหาย
เพราะฉะนั้นต้องมาแต่งกันให้เป็นเรื่องเป็นราวโดยฝั่งฝ่ายหญิงเนี่ยขอสินสอด
ทองมั่นเป็นเงินห้าหมื่นบาททองคำน้ำหนักหนึ่งบาท ลุงสุทินบอกวันนั้นผมก็บอกฝั่งฝ่ายหญิงไปนะ
บอกญาติฝ่ายหญิงบอกโอ้โหไม่มีหรอก มีอยู่แค่สองพันบาทอะ แล้วก็วางเงินไว้ให้เขาสองพันบาท อืม
ฝั่งนั้นบอกเงินแค่นี้เอามาทำไม ซื้อเนื้อซื้อเหล้าเนี่ยยังเสียเงินมากกว่านี้เลย
แต่ฝั่งลุงสุธินก็ยืนยันในวันนั้นบอกว่าไม่มีเงิน ไม่มีหรอกห้าหมื่นบาทกับทองหนึ่งบาทมีแค่นี้นี่แหละ
ทางฝั่งของมดก็เลยบอกว่าไม่ทำตามสัญญาใช่ไหม ตกลงห้าหมื่นมาวางให้แค่สองพัน ค่ะ
ทางฝั่งของลุงสุธินบอกว่ามารู้ประวัติตอนหลังด้วยว่าความจริงแล้วเนี่ยมดเองเนี่ยเขาก็ผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว
มีลูกมาสามคน คืออย่างนี้เนี่ย แม่มันเหมือนกับไม่ใช่ผู้หญิงไร้เดียงสา ที่มาเจอเจอชายหนุ่มแล้วก็มาอยู่ที่บ้านด้วยกัน
อย่างนี้จะมาหลอกลูกเขาหรือเปล่าแผนสูงหรือเปล่า ลูกสะพ้ายคนนี้ลุงสุทินบอกไม่เอาแน่นอน
เพราะว่าก่อนที่จะตกลงจะเนี่ยจะให้เสียสินสอดห้าหมื่นเนี่ยเคยบังคับลูกชายให้เอาโฉนดที่ดินไปจำนองด้วยเพื่อเอาเงินมาให้
บอกเกือบแล้วเกือบจะจำนองอยู่แล้วเชียว

มาอยู่สามวันบังคับให้พ่อเนี่ย
เขาเขาบอกว่าจะให้ไปคุยกับพ่อแม่เขาเฉย
พอไปถึงบ้านแม่เขาเตรียมตัวแล้วว่า

จะเอาเงินอย่างเดียวความรักอะไรมันจะเร็วขนาดนั้น
อยู่มากินเหล้าคืนเดียวแล้วก็นอนอยู่กับลูกชายเลยล่ะ

อ้าวมันอะไรมันจะง่ายขนาดนี้
พ่อได้ข่าวว่าดารายิ่งสวยยิ่งเงินเยอะ
เขาก็ดูกันตั้งแต่ห้าปีหกปีถึงจะแต่งงานได้
อันนี้แค่สามวันจะให้ไปสู่ขอ

นี่ลุงสุธินบอกแม่ เขาดูเขาอยู่
เขาดูใจกันห้าปีหกปีมีเยอะแยะดูข่าวดารงดารา
นี่อยู่กันกี่วันเนี่ยสามสี่วันจะมาแต่งงานเลยนี่เห็นไหมฮะ ทุกผู้ชมครับ
ขณะที่หนุ่มนะฮะนี่ลูกชาย ลุงสุ ทินนะ แม่ อดีตคนเคยรักหรือเปล่า เขาไม่ได้ รักจริงเขาต้องการแต่
ก็ไม่รู้ของมดเขา วันนี้ยืนยันกับเราอีกครั้งนะครับ
เขาบอกว่าเขาไม่ สามารถสานความสัมพันธ์ต่อไปได้ อีกแล้ว แล้วก็จะมา อย่าง เช่น
ความจริงเนี่ยเขารู้จักฝ่ายหญิงไม่ถึงสิบวันนะ
แล้วตอนที่พามาอยู่ที่บ้านด้วยกันเนี่ยทีแรกก็ดี
หลังฝ่ายหญิงทำร้ายร่างกายเขาด้วยแต่ตัวเขาเองจะไม่ตอบโต้นะ
แต่เขาก็รับไม่ได้เหมือนกันกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ที่ออกมาแฉออกมาให้ข่าวออกมาร้องสื่อฟ้องโซเชียล
หาว่าเขาเนี่ยเบี้ยวงานแต่ง ไม่ยอมแต่งตกลงห้าหมื่นหายหน้า
วางไว้แค่สองพันมันไม่ใช่เลย แล้วคิดย้อนหลังไปนี่
โชคดีด้วยซ้ำวันนั้นเนี่ย ที่เอาโฉนดที่ดินไปจำนองเนี่ยไม่สำเร็จ

ถ้าเขาฟ้องเราล่ะ ฟ้องคันผมสู้บ่ได้ผมก็จะติดคุกเอาผมบ่ให้พ่อกับแม่ไปยากนำ ซ้ำนั่นผมเอาคำเก่าคำเดียว ผมก็ บ่มีหยัง สิให้ แล้วบ่มีเงินเขาจะต้องการเงินผมก็บ่มี
อ้าว แล้วทางมดจะว่ายังไงนะฮะ วันนี้เราได้คุยกับมดนะครับ
มดบอกว่าอย่างนี้ฮะเธอบอกว่าเธอก็อยากเคลียร์ให้จบนะ
เธอเนี่ยเป็นผู้หญิงยังไงเธอก็เสียหาย
นี่ทุกวันนี้ชาวบ้านถามทุกวันนะจะแต่งเมื่อไหร่จะแต่งเมื่อไหร่
วันงานวันไหนจะแต่งงานวันไหนนะ ไม่รู้จะตอบยังไง
เอาเป็นว่าทุกวันนี้เนี่ยเธอยืนยันว่าเธอยังรักหนุ่มอยู่
ถ้าถามว่าต้องเลือกระหว่างหนุ่มกับเงินเธอเลือกอะไร
เธอบอกเธอเลือกหนุ่มนะเธอเลือกหนุ่มนะฮะ
หนุ่มแฟนเธอนะ พี่หนุ่มกัญชัยอยู่ในรายการก็ตกใจเลือกหนุ่มไหน
ไม่ใช่หนุ่มกัญชัย เธอบอกเธอเลือกหนุ่มนะเธอไม่ได้เลือกเงินนะ
ถึงจะมีปัญหาบ้างเขาขี่เมาบ้างพูดไม่รู้เรื่องบ้างทะเลาะกันบ้าง
แต่ยังไงเธอก็ยังรักอยู่แต่ในเมื่อฝั่งนั้นบอกว่าไม่เอาเธอแล้ว
เขาไม่เอาเราแล้วเนี่ยเธอบอกก็ ไม่เป็นไรจะเลิก ก็ได้ก็ไม่ได้ต้องการเรื่องเงินอะไรขนาดนั้นหรอก
แต่ต้องมารับผิดชอบเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้น
เอาเป็นว่าณขณะนี้ทั้งสองฝั่งยังไม่มีใครแจ้งความดำเนินคดี
อะไรต่อกันนะฮะ ยังรอเคลียร์กันอยู่แต่ฝั่งทางผู้ชายเนี่ยฝั่งลุงสุทินกับลูกชายยืนยันว่า ค่ะ
ไม่ให้นะฮะบาทเดียวก็ไม่ให้ฝั่งมดบอก ต้องรับผิดชอบเยียวยา
ถ้าจะเลิกกันก็ต้องรับผิดชอบเยียวยาครึ่งหนึ่ง
แต่ถ้าไม่เลิกให้กลับไปคบกันก็ได้
มดอะได้ แต่หนุ่มบอกไม่เอา ผมไม่เอาแล้ว อา หนุ่มไม่เอาแล้ว
มดบอกงั้นก็ต้องครึ่งหนึ่งจากห้าหมื่นคือสองหมื่นห้า
เธอยังไม่แจ้งความแต่กำลังหาทนายความอยู่
เพื่อจะปรึกษาเกี่ยวกับการเรียกร้องชดใช้ความเสียหายเยียวยาต่างที่เกิดขึ้น
ค่ะ พี่อุ๋ยตาม ต่อให้หน่อยนะ คุณผู้ชม สงสัยเยอะมากเลยว่าหนูก็บ่จักคือกันแต่ว่าหนูก็อยู่นำมันมันอืม
เหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้แล้วมันจะฟ้องร้องดำเนินคดี
เรียกค่าเสียหายอะไรกันยังไงได้บ้างในมุมข้อกฎหมายอะเนาะ
คนสงสัยเยอะเหมือนกันนะ คือความจริงมันมีกฎหมายเรื่องสินสอดทองมั่นใช่ไหม ใช่ไง
มันต้องไปดูว่าเขาตกลงกันแบบไหนใช่
มีเอกสารมีการยืนยันมีการอะไรนะการ์ดแต่งงานการ์ด

ฝ่ายหญิงเขาบอกว่ามีเอกสารที่เซ็นชื่อกันทั้งสองฝ่าย

ทีนี้ก็ต้องไปดูแหละ ครับ นะ